กลางเนี่ยสักเอวไหม ประมาณตัวนี้ประมาณเมตรเมตรกว่า เมตรกว่าเมตรกว่าอนุญาตนั่งเรือข้ามไปไปไปไปไปด้วยกัน โจรยุทธ์นะ

เห็นหน้ายังเห็นหน้ายังผมไม่อยากจะ
ลงเพราะเดี๋ยวเป็นภาระ

มันต้องเป็นประเด็นสิมันต้องเป็นเรื่องสิ
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยอสมทไม่ได้เกิดความเสียหาย
และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะพิสูจน์กับศาล
เช่นเดียวกับที่ผมพิสูจน์ในศาลปกครอง
ผมก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความบริสุทธิ์
ผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่า กระบวนการยุติธรรมนั้นมี
อสมทนอกจากจะไม่เสียหายแล้วเป็นฝ่ายได้ประโยชน์จะได้ซ้ำไป

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นที่
จริงก็ในแง่ของคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันการที่ส่วนตัวแล้ว
ฉันจะพูดถึงหรือมีคำถามต่างที่เกี่ยวข้องพาดพิง
ถึงตัวคุณสอยุทธ์หรือว่าผู้ร่วมงานของคุณสอยุทธ์เนี่ย
ค่อนข้างจะเปราะบางพอสมควรนะคะ
เอาว่าก็ว่าถ้าเราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตามกระบวนการเนี่ย
ก็คือรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้วก็มาจากจุดกำเนิดก็คือ
ตั้งต้นจากที่เดียวกันกับดิฉันด้วยนะคะ
แต่ว่ามาจนถึงตอนนี้สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ในทุกอย่าง
ผู้ชายคนนี้ทำน่าเรียนรู้ทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม
แม้กระทั่งตอนนี้ที่คุณสรยุทธ์เผชิญอยู่ก็คือ

แล้วก็ณตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ย
ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
ทั้งเส้นทางส่วนตัวของคุณสรยุทธ์เอง
หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณสรยุทธ์ได้สร้างเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานเรตติ้งมาตรฐานการตลาด
มาตรฐานตัวบุคคลมาตรฐานวงการข่าว
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้สร้างเอาไว้ในหลายมิติของวงการข่าวนะคะ
แต่ว่าแน่นอนค่ะในจุดที่เกิดขึ้นกับคุณสรยุทธ์ที่เราจะคุยกัน
ณวินาทีนี้ก็คือข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในคดี
แล้วก็ผ่านการพิพากษาจากศาล
เพราะฉะนั้นจะมีหลายมุมมากที่จะคุยกันในวันนี้
ทั้งมุมของกฎหมายแล้วก็มุมของวงการข่าว
หรือแม้กระทั่งวงการคนข่าว
น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมค่ะและท่านที่เคยมาคุยกับเราตั้งแต่ตอนแรก
ที่มีขั้นแรกที่พอคุณสอยุทธ์ต้องลุกขึ้นจากเก้าอี้
ออกนอกจอโทรทัศน์ไปนั้น
ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคุยกับอาจารย์ท่านนี้

กฎหมายเดี๋ยวมาคุยกันว่าเอ๊ะอย่างนี้แปลว่าคุณสอยุทธ์จะต้องอยู่ในคุกไปเรื่อย
แล้วก็ค่อยรอขึ้นสู่สารดีกา
หรือว่าเดี๋ยวก็รอการประกันตัวออกมาอยู่ข้างนอก
แล้วก็ค่อยว่ากันไปตามกระบวนการคือสารดีกาทีหลัง

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือหลังจากนี้เอาแบบไหนสำหรับวงการโทรทัศน์
วันนี้หนึ่งในแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านกำลังมานะคะ
ฝนตกรถติดนิดหน่อยค่ะแต่เดี๋ยวมาทันแน่นอน
แต่ว่าหนึ่งท่านที่นั่งคุยกับเราแล้วตอนนี้
แล้วเคยคุยกับจุดเปลี่ยนครั้งแรกแล้วของวงการข่าวก่อนหน้านี้
อาจารย์เป็นหัวหน้าภาควิชาการตลาด
อยู่ที่คณะพานิชยศาสตร์และการบัญชี

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์

เพราะว่าตอนนั้นตอนที่คุณสอยุทธ์ลุกออกจากเก้าอี้
คนเล่าข่าวแล้วเดินออกไป
แล้วไม่ได้อยู่ในจอทีวีของทุกบ้านอีกต่อไปแล้วเนี่ยนะคะ

ใช่ครับแล้วก็เราก็คือนั่งคุยกันอย่างนี้แหละ

คุยเล่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรายการ ค่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้หรือรายการที่คุณสรยุทธ์ได้จัดมา
เรตติ้งจะเป็นยังไงมองในเชิงของการตลาด
นะครับแล้วหลังจากนั้นวันนี้ก็มาคุยกันว่า
เออแล้ววันนี้มันเป็นเรื่องของตอนนั้น

แล้วก็ต้องรอผลแต่วันนี้พอผลออกมา
ซึ่งเป็นระดับสารอุทธรณ์ด้วย
เพราะฉะนั้นคำถามคือว่าแล้วจะยังไงต่อ
สำหรับนะครับถ้ามองในเชิงของการตลาดคือ
แบรนด์คุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับแบรนด์ตัวนี้ควรนะจะทำยังไง
นะครับในอนาคตต่อจะทำอย่างไร
คุณผู้ชมคะที่เราคุยกันเนี่ย
วันนี้ที่ออกมาเนี่ยเป็นคำพิพากษาของสารอุทธรณ์นะคะ
ซึ่งยืนตามสารชั้นต้นก็มีโทษจำคุกคุณสรยุทธ์ด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนที่วันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นจุดหักเหที่
ที่ชัดเจนขึ้นไปอีกคือเนื่องจากวันนี้ยังไม่ได้รับการประกันตัว

เดี๋ยวเราจะคุยกับคนที่รู้เรื่องนี้นะคะ
ว่าแบบนี้จะแปลว่าอย่างไรในทางกฎหมาย
ตกลงจะได้ออกมาก่อนขึ้นสู่ชั้นศาลดีกาไหม
หรือว่าแล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาลอาจจะต้องอยู่

ฉันไม่ทราบความเห็นด้านกฎหมายแบบนี้เลยนะคะ
แต่ทีนี้ที่เราจะคุยกันคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์
คือตอนนั้นเนี่ยสารชั้นต้นแล้วคุณสรยุทธ์ยังไม่ได้เข้าเรือนจำนะคะ

ออกนอกจอทีวีก็จริง
ต้องยอมรับว่าคนคิดถึงเยอะมาก
นะคะเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหโหยหามาก
การไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คของคุณสรยุทธ์
ช่วงข่าวน้ำท่วมภาคใต้

คือแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดเลยนะคะ

เพราะภาพจำภาพหนึ่งก็คือคุณสรยุทธ์ลงไปช่วยเรื่องน้ำท่วม ครับ

ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะเกิดขึ้นได้อีกไหม

เดี๋ยวนั้นขอคำตอบจากรออาจารย์อีกหนึ่งท่าน

สมมุติคุณสอยุทธ์ได้ออกมา

ยังวิภาควิจารณ์อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว

คืออันนี้ในเชิงของกฎหมายนะครับ
อาจจะมีข้อห้ามหลายประการนะครับ
เดี๋ยวลองคุยกับคนที่มีความรู้ชัดเจนนะครับ
แต่เรามองในเรื่องของการตลาด

มองเรื่องของนักข่าวนะครับ
สมมุติว่าถ้าเราคุณสรยุทธ์เป็นแบรนด์คนคนหนึ่ง

วันนี้ผมแอบไปดูนะครับพอเกิดข่าวปุ๊บ
ข่าวโดนไม่ให้ประกันตัวต้องติดเข้าไป
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้

สงสารจังเลยนะครับเออนี่คือโดนติดคุกเลยเหรอ

พอผลออกมาต้องติดคุกถึงสิบสามปี

ตอนนั้นเนี่ยครับที่เราคุยกันครั้งที่แล้วเนี่ย อาจจะมีคนโอ้โหแบบนะไปโจมตีเยอะนะครับ ค่ะ
แต่ครั้งนี้พอผลออกมาว่ามันมีโทษ
พอมีโทษนะครับนะลักษณะแบบนี้ปุ๊บคนก็เลยออกมาในกระแส
แฟนคลับที่ว่าผมไม่ได้มองว่าเป็นแฟนคลับละ
มันเหมือนในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเราก็จะมีคนที่เรียกว่า
คล้ายเป็นสาวกแหละคอยปกป้องแบรนด์

เวลาเราทำอะไรไม่ดีถ้าคนมีรักเรามากเขาจะเกิดการปกป้อง

ก็มีคนมาปกป้องที่เราชอบมองว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสร้างธุรกิจมา
ก็จะมีคนคอยจะปกป้องให้
แต่คำถามคือที่มามันเกิดจากอะไร
นะครับคุณสรยุทธ์ไม่ได้สร้างธุรกิจหรือสร้างแบรนด์ตัวเอง
ให้เป็นที่ยอมรับภายในวันสองวันแต่เป็นปี

ช่วงน้ำท่วมคนก็ตื่นตาตื่นใจ
แต่วันนี้นะครับอันนั้นเป็นปรากฏการณ์
วันนี้ถ้าเกิดสมมติเกิดเรื่องจริงนะครับ
เขาก็อุทธรณ์และอาจจะมีสารดีกาอีก
ในอนาคตเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ย
ตอนนี้นะครับถ้ามองในชื่อของพฤติกรรม
อาจจะไม่ควรละนะครับอาจจะไม่ควรละ
ต่อให้ได้ประกันตัวออกมาในช่วงจังหวะนี้ก็ตาม
อาจจะไม่ควรละมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ถ้ากฎหมายไม่ห้ามแต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูก
ถูกตามจัญญาบันในของคนที่ทำสื่อมากนัก

เพราะว่าเป็นสองสารด้วยแล้วหรือเปล่าอาจาร
ใช่ครับแล้วก็คือพิพากษาออกมาแล้วว่า
ยืนยันว่าผิดตามสารขั้นต้น

ไปในอนาคตอย่างไรก็ตามนะครับ
ว่าถ้าเรามองนะครับเรื่องพวกนี้
ถ้าภาษาการตลาดง่ายเราอาจจะ
พอออกมาแล้วสมมุติว่า สิบสาม ปีอาจจะน้อย
แต่ต่อไปอาจจะเริ่มน้อยลงน้อยลงเพราะว่าอาจจะมีอภัยโทษ
คุณชูวิทย์อย่างนี้เห็นไหม

ก็มีประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่จะออกมาเล่าให้ฟัง
แล้วเอาจุดอ่อนมาเป็นจุดแข็งมาเล่าประสบการณ์
แล้ววันนี้พูดถึงลูกถึงคนละ นะครับ
คนก็น่าฟังแล้วเพราะว่านี่เป็นคนจริง
เพราะฉะนั้นในการเล่าของเขาเนี่ยนะครับก็ยังมี character แบบคุณชูวิทย์
เพราะฉะนั้นนะครับคนที่อยู่มานานคือพูดภาษาชาวบ้านคือ
ตัวนี้นะยังขายได้อยู่
เหมือนสินค้าตัวนี้ยังขายได้แบรนด์สินค้าแบรนด์คนก็ยังขายได้อยู่
แต่วันนี้คุณต้องปรับจุดอ่อนของคุณให้เป็นจุดแข็งซะ
ที่อาจารย์พูดเนี่ยนะคะคือเดี๋ยวเราขอเพิ่มข้อมูลให้อาจารย์
เรื่องของในระหว่างนี้ถ้าได้ประกันตัว
หรือในระหว่างนี้เป็นไปได้ไหมที่จะไม่ได้ประกันตัว
หรือเราจะมองข้ามไปขนาดที่ว่าสมมุตินะคะไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลนะคะ
วิเคราะห์ว่าถ้าออกมาบวกหรือลบกับคุณสอยุทธ์

ถ้าจะกลับมาในวงการหลังจากมีคำพิพากษาแล้วนะคะ
หรือแม้กระทั่งจะมีผลอย่างไรกับวงการข่าวโทรทัศน์
เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวคนที่จะมาเล่าให้ฟัง
วันนี้คดีของคุณสอยุทธ์ว่าคำอธิบาย
สามารถอธิบายทางกฎหมายแบบไหนได้บ้าง
เพื่อให้คนที่เป็นคนที่เป็นแฟนคลับคุณสอยุทธ์

สถานะทางกฎหมายของคุณสรยุทธ์เนี่ยคืออะไรกันแน่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ก่อนจะลารายการกัน
ยังเพิ่งบอกเลยนะคะว่าจะเจอกันบ่อย
เมื่อวานนี้เองค่ะแล้ววันนี้มาอีกแล้วค่ะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานคดี
ขออภัยค่ะสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุดนะคะ

อาจารย์จริงแล้วตอนแรกดิฉันไม่แน่ใจว่าคนเก่งว่า
คดีคุณสอยุทธ์จะมีความซับซ้อนขนาดนี้ไหม

ตกลงสารอุทธรณ์กับสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ย
คือยังไงอาจารย์ตกลงศาลไหนที่ตัดสินคุณสรยุทธ์วันนี้คะ เออศาล
สารสารอุทธรณ์สารอุทธรณ์
คือเดิมเนี่ยของคุณสรยุทธ์เขาขึ้นศาลเนี่ยนะ
เขาขึ้นสารอาญาปกติก่อนตอนนั้นน่ะนะ
และสารปราบปรามทุจริตเพิ่งมาตั้งทีหลัง
ตอนที่ตัดสินเนี่ยศาลอาญาตัดสินนะครับ
พอสารอาญาตัดสินเสร็จเขาก็อุทธรณ์
คดีนี้เป็นปปชเป็นคนสอบนะครับ
แล้วเขาก็อุทธรณ์วันนี้สารอุทธรณ์ก็อ่านคำพิพากษา
ของสารอุทธรณ์ซึ่งพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
แล้วทำไมหัวกระดาษที่เป็นแจกสื่อมวลชนถึงขึ้นว่า
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง

สารอาญานี่แหละแต่คดีทุจริตคือเขาตั้งสารใหม่

ไม่ใช่สารใหม่เลยสารปราบปรามการทุจริตเนี่ย
เขาก็จะโอนคดีทั้งหมดไปอ่านที่นี่
ถ้าสารชั้นต้นที่ยังไม่เสร็จเขาจะโอนมาไว้ตรงนี้
คือจริงแล้วถ้าสมมุติว่าคดีคุณสอยุทธ์เกิดหลังจากที่สารนี้ตั้งเนี่ย

ใช่แต่สารชั้นต้นตอนนั้นเขาตัดสินไปก่อนไง
และสารนี้เพิ่งเกิดเมื่อเมษาปีที่แล้ว
อาจารย์สารอาญาคดีทุจริตที่ว่านี้เนี่ยคือมีชั้นต้นอุทธรณ์ดีการเหมือนกันไหม

เหมือนกันก็คือเป็นแผนกคดีอีกแผนกหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้ของคุณสอยุทธ์เนี่ยยังต่อเนื่องจากชั้นต้น

ซึ่งดีกาก็จะเป็นดีการในสารอาญา
ในใน ดีกาก็ขึ้นสารดีกาปกติ อ่าทีนี้คำถามก็คือว่าอาจารย์ปกติเราชินเราชินว่า
ชั้นต้นใช่ไหมคะพอตัดสิน ต่อให้ผิดและมีโทษใดๆก็แล้วแต่เนี่ยขอประกันตัวระหว่างสู้คดี อะทีนี้มาเป็นศาลอุทธรณ์วันนี้ศาลอุทธรณ์ตัดสิน นะคะครับอืม ครับ
เราก็คุ้นกันว่าเอ๊ะในระหว่างก่อนที่จะถึงสารดีการท่านตัดสินเนี่ยนะคะ
ในระหว่างนี้เนี่ยปกติเราก็จะเห็นว่าก็มีคนขอประกันตัวก็ออกมาได้ระหว่างสู้คดี

แต่ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลว่าจะให้หรือไม่ให้ประกันตัวระหว่างสู้คดีถูกไหมคะ

ซึ่งแปลว่าอันนี้คือสารใช้ดุลพินิษฐ์ที่จะไม่ให้ประกันตัวหรือแค่ยังไม่ให้
แค่ยังไม่ให้ต้องใช้อย่างนั้น
เพราะว่าศาลเขาบอกว่าเขารอดูว่าจำเลยจะยื่นดีการ์ไหม

เพราะสารอุทธรณ์เพิ่งอ่านวันนี้แล้วคือยื่นขึ้นไปแล้วสารอุทธรณ์ไม่ได้สั่งสารชั้นต้นก็ไม่ได้สั่ง

สารดีกาก็ต้องบอกรอดูก่อนที่จะยื่นดีกาไหมเอาง่ายอย่างนั้นนะ
อาจารย์สมมุติอันนี้เป็นความรู้นะคะเบื้องต้น
สมมุติสารชั้นต้นตัดสินแล้วเวลาจะขอสมมุติผิดสารชั้นต้นตัดสินแล้วผิดเวลาจะขอประกันตัวเนี่ย
คนที่ใช้ดุลพินิษฐ์อนุมัติเนี่ยนะคะคือสารอุทธรณ์หรือเปล่า?

แต่ถ้าสารต้นเห็นว่าไม่อยากจะพิจารณาเรื่องนี้เนื่องจากโทษมันมากหรือโทษมันสูง
ก็อาจจะส่งไปให้สารอุทธรณ์ เหมือนกับคดี หมอนิ่ม
ถ้าสารเขาตัดสินลงโทษหนักเขาก็ไม่อยากจะให้ประกันเองก็ให้สารอุทธรณพิจารณา
เพราะฉะนั้นคือจริงวันนี้เนี่ยโดยตามปกติถ้าถามว่าสารอุทธรณ์สามารถอนุมัติให้ประกันตัวได้หรือไม่

ไม่ค่ะหมายถึงคดีของวันนี้คือถ้าศาลอุทธรณ์จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้แต่ เพียงแต่ว่าเรื่องของโทษ
เลยให้สารดีกาเป็นผู้พิจารณา มันเกินกว่าสิบปีสิบสามปีแล้วก็มันก็ยืนตามศาลชั้นต้น
เพราะฉะนั้นเขาก็ส่งไปให้สารสูงพิจารณา

ลดคำพิจารณาประกันสารสูงเขาก็บอกว่าขอดูก่อนว่าจะดีกาไหม
ตามปกติคือจะ จะยื่นดีกาไหม
คือเป็นก็คือทนายคุณสอยุทธ์จะยื่นดีการ์ให้ไหมใช่ไหม
เขาขอดูก่อนไงเพราะเดี๋ยวถ้าไม่ยื่นแล้วขอประกันแล้วหนีเฉยไง
มันก็มีมันมีสิทธิ์จะคิดได้ทั้งหมดแต่เพียงว่าเป็นดุลพินิจของศาล
ถ้าพูดกันโดยหลักเนี่ยเขาให้ประกันอยู่แล้วเว้นแต่ว่าจะหลบหนี
เขาก็ต้องคิดอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้สารต้องคิดอย่างนี้ก่อน
ทีนี้สารต้นลงสิบกว่าปีสารอุทธรณ์ลงสิบกว่าปี
เขาก็บอกขอดูก่อนที่ดีกาไหมและประเด็นที่ดีกาน่ะมันมีสาระสำคัญเพียงพอที่จะพิจารณาให้ไหม
ถ้าเห็นว่ามีสาระสำคัญเขาก็จะพิจารณาเรื่องของการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฎีกา
เหมือนกับคดีหลายคดีที่ปล่อยชั่วคราวระหว่างดีกาก็มี
ก็ตอนนี้มันแค่จบชั้นอุทธรณ์ไง
หมายถึงว่าคือต่อให้ประกาศแต่ไงต้องรอเอกสารในการส่งถึงศาล

คือการดีกาเดี๋ยวนี้สารสูงนะครับ
เขาจะดูนิดนึงว่าสาระที่คุณเสนอขึ้นมามีเหตุอันควรที่จะพิจารณาไหม
เพราะบางทีบางเรื่องถ้าไม่มีเหตุอันควรพิจารณาเนี่ยเขาไม่รับนะ
เหรออาจารย์คือต่อให้คืออย่างคุณสอยุทธ์จะใช้สิทธิ์ในการขอให้สารสูงอีกชั้นหนึ่ง

อาจจะไม่รับก็ได้เพราะฉะนั้นประเด็นมันต้องชัดว่าคุณจะอุทธรณ์จะดีกาในประเด็นไหนที่เป็นสาระสำคัญ
ยมยกตัวอย่างอย่างคดียาเสพติดเนี่ยนะคดียาเสพติดถ้าศาลต้นตัดสินศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วยื่นฎีกาเนี่ยถ้าจะยื่นฎีกาต้อง ขออนุญาตศาล
คือระบบมันเปลี่ยน เพราะไม่งั้นมันก็ฎีกากันอยู่อย่างเงี้ยยื่นซ้ำๆซากๆกันอยู่ไม่มีประเด็นใหม่ไม่มี สาระใหม่ เนี่ยไม่ไม่ อ๋อ
ไม่มีสาระใหม่ไม่มีสาระที่ควรแก่การพิจารณาคดีมันถึงลกลงลกศาลไง
อาจารย์เดี๋ยวนะคะคือแล้วการที่สารท่านจะพิจารณาให้เอาใหม่เอาใหม่ต้องถามเรื่องดีกาก่อนประกันตัวไว้ทีหลัง
คือสารดีกาท่านจะรับเขาเรียกอะไรรับคำร้อง
รับคำดีการับดีการรับคำฟ้องดีกาเขาเรียกคำฟ้องดีกา
คือจะรับหรือไม่รับเนี่ยสารดีกาท่านต้องดูก่อนว่ามีพยานและหลักฐานใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่มีสาระที่น่าพิจารณาหรือไม่

ยังยังสารยังไม่ได้ดูพยานหลักฐานแต่เขาจะดูว่าหนึ่งสารต้นตัดสินยังไงสารอุทธรณ์ตัดสินยังไง
คุณอุทธรณ์มาเนี่ยตัดสินนี่ถ้ามันอยู่ในข้อกฎหมายที่ชัดแจ้งศาลก็จะไม่เกี่ยว
แต่ถ้ามันยังข้อกฎหมายที่ยังขัดแย้งหรือข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
คือเขากันกรองไงหมายความว่าสารต้นตัดสินสารอุทธรณ์ยืน เรียกยืน
แล้วก็เขาดูว่าจะดีการในประเด็นเดิมอีกหรือเปล่าถ้าประเด็นเดิมมีอะไรที่เขียนขึ้นมาใหม่ไหม
เพราะสารอุทธรณ์สารอุทธรณ์สารฎีกาจะไม่ลงไปก้าวล่วงในพยานหลักฐานใหม่เขาจะดูพยานหลักฐานที่นำสืบตั้งแต่ศาลชั้นต้น
ที่อาจารย์เคยบอกว่าคือถ้าจะสู้เนี่ยใส่ให้ใส่ให้ละเอียดให้ทุกเม็ดที่สารชั้นต้น
อย่าคิดว่าเราจะไปอุทธรณ์อย่าคิดว่าเราจะไปดีกา ใส่ให้อัดเข้าไปตอนชั้นต้น จะไปเขียนเรื่องใหม่เขียนไม่ได้
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกค่ะ เวลาพิจารณาข้อกฎหมายกับเวลาพิจารณาข้อเท็จจริงเนี่ย
เอาเรื่องนี้เลยนะอาจารย์คือข้อกฎหมายถ้า จะเป็นช่องทางสู้ จะมีอะไรอีกได้บ้างอาจารย์
คือ ทนายคุณสรยุทธ์ต้องทำอะไรในเรื่องข้อกฎหมายคะ
เอาอย่างนี้ผมผมได้เห็นเขาที่เขาเขียนอุทธรณ์คือคดีที่ผมไปเกี่ยวมันมีอยู่แล้ว
ส่วนคดีนี้เนี่ยปปชเขาบอกว่า บริษัทไร้ส้มของคุณสรยุทธ์เนี่ยติดสินบนคุณพิชชาภา

คดีนี้มันเริ่มต้นจากการดำเนินคดีคุณพิชภา
ซึ่งเป็นพนักงานในองค์การของรัฐ ค่ะ

เขาก็ดำเนินคดีพอดำเนินคดีเสร็จปุ๊บ

หรือลูกน้องคุณสรยุทธ์เป็นผู้สนับสนุน
เห็นไหมฮะสารชั้นต้นก็พิจารณาไปแล้ว

การที่คุณสรยุทธ์ ไม่ใช่การที่คุณพิชภา จัดการโฆษณาแล้วเวลาเกินเกิน
ซึ่งเป็นใบโฆษณาที่ทางบริษัทส่งมาให้

แล้วมันเกินเวลาแล้วไม่ชำระราคา

ประกอบกับการที่มีการเอาเช็คหลายฉบับพอสมควร

คล้ายว่าจ้างคุณพิชภาสารชั้นต้นเขามองอย่างนั้น

ปปชก็สอบมาอย่างนี้อายการก็ฟ้องอย่างนี้

ทีนี้ผมกลับไปดูอุทธรณ์ของคุณสรยุทธ์
ซึ่งได้มีโอกาสถามก็ดูแล้วขอดูกัน
จริงเขาไม่ได้ติดสินบน
เขาจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับคุณพิชภาเป็นค่าจ้าง
คือคุณพิชภาเป็นคนที่ลันโฆษณา
ในรายการโฆษณาเนี่ยเขาก็ลันกัน
ของไล่ส้มในห้านาทีของอสมทในห้านาที
ทีนี้คุณสรยุทธ์เนี่ยไล่ส้มเนี่ยเขาต่อสู้ว่า

จะส่งอันนี้มาให้คุณพิชภา

ซึ่งมันแน่นอนมันเกินเพราะการโฆษณามันไม่ใช่สิบ
มันอาจจะสิบสอง สิบสี่ สิบหกเขาสู้อย่างนี้

เขาก็อ้างว่าสอสมทก็เกิน
ของเขาก็เกินแต่อสมทไม่เคยเรียกจากเขา

แล้วต่อมามีการตรวจสอบขึ้นมา
อสมทก็เรียกพร้อมกับค่าปรับ

และไล่ส้มก็ไปฟ้องที่สารปกครองว่าเขาไม่ควรเสียค่าปรับ

แต่ที่สุดไล่ส้มก็แพ้สารปกครอง
เงินเนี่ยเขาจ่ายไปแล้ว๑๓๐กว่าล้านนะ

แล้วก็ปปชก็มาสอบต่อ
ว่าไอ้การที่คุณพิชภาทำเวลาเกิน

ก็จะมาเช็คดูว่าโฆษณาส่งครบ

คุณสรยุทธ์ในฐานะประธาน

จ่ายค่าจ้างให้กับคุณพิชภานะครับ

แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ทุจริตนะ
เพราะเขาหักภาษีหน้าที่จ่ายของคุณพิชภา
ส่งลงบัญชีส่งรายได้
ให้สรรพากรเขาสู้อย่างนี้
ทีนี้อาจารย์อันนี้ที่อาจารย์พูด

ประเด็นมันเป็นการทุจริตหรือไม่

ประเด็นที่สองก็คุณเกลือไร้ส้มเนี่ยเขาก็ต่อสู้ว่าเขา
เขาไม่รู้ว่าอสมทห้ามพนักงานอสมทรับตังค์

ข้อต่อสู้แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยสุจริต
สุจริตเพราะหนึ่งเขาหักภาษีหน้าที่จ่าย
ถ้าเขาจ่ายสินบนที่ผมเคยลงในบทความของผม
ถ้าเขาจ่ายเป็นสินบนเนี่ยมันไม่ควรจะมีเศษสตังค์ใช่ไหม
แต่ที่มีเศษสตังค์เขาหักภาษีหน้าที่จ่าย

ไม่ต้องมีหลักฐานไม่ต้องลงบัญชีของบริษัท
อันนี้อาจารย์ที่อาจารย์อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกข้อเท็จจริงใช่ไหม อันนี้ข้อเท็จจริง

ซึ่งอาจารย์กำลังจะบอกว่าเอาใหม่ที่ฉันถามดีกว่า
คือแปลว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่เอาไปสู้ในสารดีกาถ้าท่านรับ

เขาคงสู้แนวนี้แล้วเพราะอุทธรณ์เขาก็สู้มาอย่างนี้
ทีนี้ถ้าเป็นข้อกฎหมายข้อกฎหมายมีอะไรที่ทีมทนายคุณสอยุทธ์จะเอาไปสู้ได้ไหมคะถ้าสารดีการรับ
คือ ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้อันนั้นข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างนี้
แต่นี่ฟังยุติว่าเป็นอย่างนี้นะ
มันก็เหลือว่าไอ้ข้อเท็จจริงการพฤติกรรมอย่างนี้
เป็นการทุจริตหรือสนับสนุนการทุจริตหรือไม่นี่คือข้อกฎหมาย
นึกออกไหมมันมันฟังยากนิดนึงข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายเนี่ย

แต่ไอ้ข้อเท็จจริงที่เราเล่ามาเนี่ย
มันยุติแค่นี้ในสำนวนมันก็เป็นอย่างนี้
มันอะไรในข้อกฎหมายนะเมื่อกี้
มันเป็นการทุจริตหรือไม่

คือข้อเท็จจริงก็คือว่า

จำเลยไม่ได้กระทำความผิดนี่คือข้อเท็จจริง

การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหรือไม่

ปัญหาว่าฟ้องว่าเขาตีหัวเขาหรือไม่

เพราะเป็นการป้องกันตัวพอสมควร

ข้อกฎหมายการกระทำนี้จะไม่เป็นความผิด

คือคำถามก็คือว่าตอนนี้ที่ลุ้นเนี่ย

ที่ลุ้นกว่าคือสารจะรับดีกาหรือเปล่า

จะรับคำร้องดีการหรือเปล่า

ใช่รับคำฟ้องเขาเรียกคำฟ้องดีการ

คือเพราะว่าที่บอกว่าสำคัญกว่าคือว่าถ้าสารท่านรับคำร้องที่ว่าประกันตัว ก็ได้
ง่ายแล้ว แต่ถ้าสารท่านไม่รับคำร้องนี้เลยเนี่ย

แปลว่ายุติที่สิบสามปีกว่าเหรอ?

ถามเป็นถามเป็นความรู้สมมุตินะคะสมมุติสารท่านรับเราไปสู้กันในดีการนะคะ

แล้วคุณสรยุทธ์ หรือหรือพวกหรือไม่รู้เรียนไม่แน่ใจว่าใครต้องเป็นคนพูด
บอกว่าอะ ผมทำสารภาพมันเหมือนกับการรับสารภาพเพื่อให้โทษน้อยลงไหม

แต่หมายถึงว่ามันเหมือนกับเวลาที่คนมักจะแนะนำว่า
รับสารภาพไปเถอะ มันจะได้โทษน้อย คือ

อันนี้ถามว่าการให้การอย่างนี้หรือต่อสู้คดีอย่างนี้
เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาไหม

มีเหตุที่จะไปบรรเทาโทษได้ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าฉันผิดนะ

ก็รับข้อเท็จจริงว่าหนึ่งมีการบริษัทไล่ส้ม
โดยคุณสรยุทธ์เซ็นเช็ค

อันนี้รับแล้วข้อเท็จจริงนี่รับแล้ว
แต่ถามว่าไอ้การที่ไปหักภาษีก็ดีอะไรก็ดี
ซึ่งเป็นการต่อเนื่องจากการจ่ายเงินเนี่ย

หลายฝ่ายผมถามมาหลายฝ่ายบางคนก็บอกมันไม่แน่หรอก

มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินกลม

ถ้าเผื่อคนที่เขาคิดเป็นเขาฉลาด
เขาอาจจะทำอย่างนี้พลางก็ได้

โดยธรรมชาติมันไม่มีใครมาติดสินบน
เอาไป เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทมันหาไม่ได้หรอก

เราบอกว่าสร้างข้อความเหล่านี้ขึ้นมา

ผมก็ไม่ได้บอกว่าสุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เพียงแต่บอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้

คือถ้ามีการรับคำร้องแล้วไปสู้กันในสารดีการเนี่ย
คือการรับสารภาพ

เออเออค่ะอาจารย์ถ้าผิดแก้นะคะ
รับข้อเท็จจริงเนี่ยมีผลบรรเทาโทษไหมคะ?

เขาก็ให้บรรเทาโทษถือเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา

ถ้าไปรับเนี่ยเวลารับเนี่ยต้อง
ความหมายของการรับในสารดีกาแปลว่า

เขารับว่าเขารับว่าเขาจ่ายเงินให้จริง

แล้วมาดูข้อเท็จจริงแล้วเวลามันเกิน
แต่เขาเกินเขามารู้ทีหลังเขาอ้างอย่างนี้

แล้วทีนี้ถ้าเขาบอกถ้าเขาเกินเขาก็สู้กันมาว่าถ้าเขาเกิน
ทำไมอสมทไม่เรียกเก็บจากเขา
ก่อนหน้านี้มาเรียกเก็บรวบยอดทีเดียว

รับอยู่แล้วข้อที่จริงมันเป็นยุติแล้วมันเหลือข้ออย่าง

ทนายต้องแนะนำให้คุณสรยุทธ์และพวก
พูดยังไงถึงจะเป็นการบรรเทาโทษคะ
อันนี้ไม่ได้คิดแทนนะคะคือขอความรู้เฉย

คือหมายถึงว่าเขียนให้เห็นจะไม่มีการแก้พูด

ไม่มีมันไม่เหมือนของคุณชูวิทย์ที่รับสารภาพในชั้นดีกา

เดี๋ยวขอพักสักครู่คือที่จะถามยาวไม่ใช่อะไรค่ะอาจารย์วิเลิศ
เพราะว่าคือการที่คุณสรยุทธ์พูดอย่างใดอย่างหนึ่งในศาลแล้วมีผลต่อคำพิพากษาเนี่ย
คือเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันว่าสมมุติถ้าสุดท้ายแล้วเป็นลบต่อคุณสอยุทธ์
แล้วคุณสอยุทธ์สมมุติรับโทษเนี่ยนะคะ ออกมาจะทำได้ไหมเพราะว่าคำพูดในศาล
มันก็จะบอกว่าหลังจากนี้คุณสอยุทธ์จะกลับมาเป็นคนขาวได้อีกหรือเปล่า
ถึงเป็นที่มาว่าแล้วในสารดีกาเนี่ยสำคัญขนาดไหนต่ออนาคตตัวคุณสรยุทธ์เองนะคะสักครู่ค่ะ

กลับไปที่ถ้านะคะถ้ามีการยื่นคำร้องไปที่ศาลฎีกาแล้วท่านรับ พิจารณาเนี่ยนะคะ ครับครับ
อาจารย์เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ฉันถามขอย้ำอีกที
ยังไม่เข้าใจการเปรียบเทียบที่อาจารย์บอกคือแปลว่าตอนนี้เนี่ย
ถ้าสารท่านรับ คุณสรยุทธ์ไม่สามารถพูดอะไรใหม่กว่าที่เคยพูดมาในศาลชั้นต้นแล้วมีผลแล้วใช่ไหมคะ?
สารอุทธรสันติกาเนี่ยปกติไม่มีการสืบพยานไม่มีการสืบพยานไม่มีการพูด
อาจจะมีระบบแถลงการปิดคดีบ้างแต่ว่าเขาก็ไม่ทำกัน
แต่พยานหลักฐานนั้นสารดีกาสมมุตินะ
อาจจะย้อนสำนวนกลับมาให้สารชั้นต้นสืบพยานใหม่
ก็ได้อันนั้นเป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
แต่โดยปกติการพิจารณาในศาลสูงเนี่ย
ไม่มีการเบิกความแล้วเราจะไม่รู้ด้วยใครเป็นผู้ปรึกษาในคดีนั้น

คือคุณสรยุทธ์จะไม่ได้โอกาสไปยืนแล้วก็บอกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ไม่มีแล้ว
แปลว่าสิ่งที่สารท่านจะพิจารณาคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สารชั้นต้น
ใช่ ครับโดยหลักการอย่างที่อาจารย์เคยบอกใช่ไหมคะ
อาจารย์สถิติสถิติ สารชั้นต้น แล้วศาลอุทธรณ์ยืนตามชั้นต้น
แล้วไปสารดีการแล้วพลิกเลยเนี่ย สถิติมากน้อยแค่ไหนคะ
จะเป็นสแตดไม่ได้ละมั้งนะแต่ว่ามีอยู่บ่อยมันเป็นเรื่องปกติ
สารชั้นต้นเห็นอย่างสารอุทธรณ์เห็นอย่างหรือสารต้นสารอุทธรณ์เห็นสารต้น
ถึงสารดีกากลับ ก็การพิพากษาเนี่ยในกฎหมายก็เขียนยืนยกกลับ
ยืนมันก็มายืนตามศาลล่าง ยกยกฟ้องเลยหรือกลับ ค่ะ
คำพิพากษาวินิจฉัยไปอีกทางหนึ่ง อ่า
แล้วแต่วิธีการนำเสนอจะนำเสนออธิบายให้ชัดแจ้งขนาดไหนเท่านั้นเอง
สมมุติสารดีกาพิพากษายืนสมมุตินะแต่โทษเนี่ยอาจจะเบาลงก็ได้
ได้ทั้งนั้นนะครับเป็นดุลพินิษฐ์ของศาลเรื่องการกำหนดโทษเนี่ยเป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
เบาลงหรือมากขึ้นก็ได้ มากขึ้นไม่ได้
มากขึ้นไม่ได้มากขึ้นเนี่ยมันจะมีกรณีที่อายการขอดีกาหรือขออุทธรณ์
ให้โทษสูงขึ้นเช่นสารลงต่ำไปเราก็อาจจะขออุทธรณ์ให้โทษสูงขึ้น
อย่างนี้โอกาสเพิ่มโทษมีแต่ถ้าอายการไม่อุทธรณ์ไม่ดีกา
โทษจะไม่เพิ่มกว่าเดิม อ๋อแต่ลดอาจจะเป็นไปได้
เว้นแต่ว่าศาลลงศาลชั้นต้นลงโทษ ผิดอัตรามาตราอัตราโทษ ถ้าผิดอัตราโทษศาลฎีกาอาจจะ
วินิจฉัยใหม่ได้ใช่ไหมแต่ปกติจะไม่จะไม่เพิ่มแล้วก็ดูอย่างเรื่อง
ตายายเก็บเห็ดชั้นต้นห้าสิบปีชั้นดีกาเหลือห้าปีเป็นดุลพินิจของศาลครับ
อ่าแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะไม่ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
แต่รถเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะอาจารย์วิเลิศค่ะ
ที่เราคุยกันไม่ใช่อะไรคือเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในศาล
อาจจะมีผลต่อวิชาชีพคุณสอยุทธ์สมมุติ สมมุติในกรณีถ้า ใช่ครับ
สารท่านรับแล้วสมมุติอีกนะคะว่าออกมาเป็นลบต่อคุณสอยุทธ์
อาจารย์แล้วคุณสอยุทธ์รับโทษสมมุตินะคะทั้งหมดเลย
การออกมาของคุณสรยุทธ์เนี่ยจะยังเกิดขึ้นได้ไหมอาจารย์ ครับ
เราต้องฟังจากที่ท่านอาจารย์เขา เล่านะครับ ตอนนี้อยู่สถานการณ์ที่อยู่ศาลอุทธรณ์ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องต้องรอระหว่างดีกาแต่ระหว่างดีกาเนี่ยต้องต้องเข้าไป
นะครับจำคุกก่อน นะครับแต่ถ้าเมื่อยื่นฎีกาเมื่อไหร่นะครับ ครับ
ฟังจากอาจารย์ก็คือถ้าดีกาเมื่อไหร่ ศาลฎีกาสามารถรับรับไม่พอนะครับ ถ้าศาลรับ
อาจจะพลิกได้ด้วย อาจจะพลิกได้อาจจะไม่เหมือนอย่างนั้นก็ได้ อ่า
ถ้าเกิดสารดีการเนี่ยถือว่าสุดแล้วแล้วถ้าเกิดพลิกไม่มีอาจจะไม่จำคุกก็ได้
อืม มันได้ ทุกอย่าง ใช่ไหมครับอาจจะกลับได้ทุกอย่าง ในเมื่อได้ทุกอย่างเนี่ยครับอืม
ผมว่าตอนนี้ขณะนี้นะครับเราก็ถือว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อ่าถ้ายังไม่ ถึงที่สุดยังยังไม่จบยังไม่ถึง ที่สุด อ่า อ่าค่ะค่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมว่าในเชิงของวิชาชีพจัญญาบันของนักข่าว
ก็คือคุณสรยุทธ์ก็คือต้องทุกอย่างก็ต้องเงียบสงบไปหมด จะมา เฟซบุ๊ก ไลฟ์หรือทำงานก็ไม่ควรนะครับ
อาจจะอาจจะทำได้ถือเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ก็ไม่ควรนะครับ
แต่ในทางอนาคตเนี่ยนะครับต้องรอศาลฎีกา อย่างครั้งที่แล้วเราเคยเจอกันเรื่องคุณสรยุทธ์เหมือนกัน
ตอนนี้คือสารขั้นต้น เราก็บอกว่าเออต้องรอ แต่วันนี้ศาลอุทธรณ์ยืนยัน แต่เมื่อกี้ฟังจากอาจารย์
ก็คือว่ายังก็ต้องรออีก ถ้าคุณสรยุทธ์ซึ่งยื่นแน่ๆศาลฎีกา
ถ้ายื่นออกมาปุ๊บสารดีกาบอกว่าไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดอย่างนั้นแหละครับ
ก็ถือว่ายังยังเคลียร์ได้ก็เป็น สามารถทำงานเป็น
นักข่าวต่อได้ทำงานแบรนด์คุณสรยุทธ์ไม่เสียก็คือเรื่องของ
จริยธรรมมโนธรรมที่คุณเคยเล่ามาเนี่ยนะครับเมื่อกี้อาจารย์ก็เล่าเคลียร์นะครับว่า
เขาก็พยายามที่จะป้องตัวเองเต็มที่ว่าถ้าเกิดมีธุรกิจคงไม่ใช่แบบนี้
คงยังไม่เสร็จสตังค์ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยมันเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างสารดีกาก็ได้ข้อเท็จจริงแต่ว่าข้อเท็จจริงอันนี้
ขึ้นกับมุมมองถ้าเกิดว่าสารดีกาบอกว่าไม่น่าจะทุจริต
ก็คือกลับคำได้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในผู้บริสุทธิ์ตัวเองก็เคลียร์
พอเคลียร์ได้ก็สามารถทำงานได้ แต่ถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
และยืนตามอันนั้น นะครับเห็นอย่างเดิม อันนี้แหละครับ ศาลยังเห็นอย่างเดิม ก็
ก็จบเลย จบเลยแล้วก็ขึ้นกับว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกอาจจะไม่เพิ่มขึ้น
แต่ ถ้าจะลด แต่ถ้าจะลดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะลดเป็นกี่ปีกี่ปี ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม
แต่พอถึงตอนนั้นก็คือกลายเป็นว่าเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์แล้ว
ซึ่งวันนี้นะครับถ้าเราคุยกันเราอาจจะได้ข้อสรุปว่าต้องรอสารดีกา
ครับ ทีนี้เมื่อกี้ถามตอบคำถามให้ ครับ
คุณสรยุทธ์จะพูดอะไรเพิ่มเติมไหมว่าพูดพูดไม่ได้
แต่เขียนเขียนได้เขียนในอุดีกา
อาจจะเขียนตอนสุดท้ายซึ่งเป็นเป็นปกติของจำเลยทั่วไป
เพราะจำเลยไม่ได้มีเจตนากระทำความผิด
อาจจะเขียนว่าเคยประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยสังคม
กำลังจะถามกำลังจะถามเนื่องจากอ่านอ่านข่าวแจก
นักข่าวอะค่ะอาจารย์ที่มีการพูดถึงส่วนคุณงามความดีของจำเลยที่สาม
ก็คือคุณสรยุทธ์นะที่กล่าวอ้างนั้นเป็นเรื่องประวัติศาสตร์
ของความดีของจำเลยที่สามอันเป็นคนละส่วนกับพฤติการแห่งการกระทำความผิด
แต่ก็มีไล่เรียงมาสองสามบรรทัศน์สุดท้าย
คำถามคือจริงแล้วเนี่ยการพิจารณาคุณงามความดีของจำเลยในคดีเนี่ย
จะไปพิจารณาคือหรือพิจารณาทุกศาลคะ
เขาก็ดูครับบางเรื่องเขาก็ดูอย่างคดีเรื่องหนึ่ง
คดีเรื่องหนึ่งคดีเรื่องของการไม่เสียภาษีไม่เสียภาษี
จะต้องรู้หลักเกณฑ์ดีแต่กลับไม่เสียภาษี
เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายเห็นไหม
เขาก็หยิบขึ้นมาพูดได้จึงไม่มีเหตุรอการลงโทษ
นี่ก็เหมือนกันบางเรื่องเนี่ยก็บอกจำเลยอายุ
คือการพิจารณาของศาลมันมีประมวลกฎหมายวิธี
ปอาญามาตราห้าสิบหกการลงโทษให้ดูพฤติกรรม
คุณภาพอาชีพลักษณะนิสัย
พฤติกรรมต่างซึ่ง
ก็เสนอได้ไม่มีใครว่าอะไรก็เสนอสารอาจจะ
เห็นใจศาลอาจจะช่วยเออมันไม่ได้หลายแรงแล้วมีเหตุบรรเทาโทษก็ได้ ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เอางี้
ประกันตัวอันนี้ก็เป็นดุลพินิษฐศาลเหมือนกันว่า
ดีกาแล้วนะสารจะแต่ว่าที่ฟังดูเนี่ยสารบอก
เมื่อยังไม่ยื่นดีการเนี่ยสารยังไม่ปล่อย
เพราะฉะนั้นรอดูอาจจะช่วงวันสองวันนี้อาจจะชัดเจนขึ้น
ต้องมาแล้วนะจะมาทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาออกรายการด้วยกันเลยดีกว่า
ค่ะอาจารย์จะรบกวนให้น้อยลงนะคะ
วันนี้ยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตามต่อได้กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีข่าวตามมาเรื่อย
สำหรับทุกคดีใหญ่นี่เลือกมาแค่คดีเดียวของวันนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาของถามตรงวันนี้ค่ะพรุ่งนี้กลับมาทุ่มตรงนะคะ